ก็สรุปก็หลอนจริงนะฮะ ลูกชายที่ฆ่าพ่อนะคือเผาพ่อด้วย ค่ะ
แล้วก็แม่มาเห็นแต่ช่วยไม่ทันแล้ว นะร่างของพ่อก็ไหม้เกรียมไปแล้ว ค่ะ
วันนี้ตำรวจคุมตัวคนก่อเหตุก็คือลูกชายของผู้ตายไปทำแผนนะครับ
เขาบอกว่าเขาทำไปเพราะได้ยินเสียงพ่อเนี่ยหลอนอยู่ในหู

นี่เป็นการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะเหตุสลดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
นี่คือนายพงชัยนะฮะอายุสามสิบสี่ปี คนที่ก่อเหตุฆ่าแล้วก็เผาพ่อตัวเองจนเสียชีวิตนะครับ
เขามีอาการป่วยทางจิตเวทนะครับพ่อเนี่ยชื่อนายหนูกันอายุหกสิบสามปีนะครับ
ทำร้ายพ่อจนเสียชีวิตแล้วก็เผาด้วยนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นในสวนยางพารา
ในบ้านพักหลังหนึ่งที่หมู่สิบตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัด
ระยองนะครับ วันนี้ตำรวจคุมตัวนายพงชัยมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ท้องที่ของสพนกลับนะครับ แล้วก็พาไปชี้จุดต่างนะ
เหมือนเมื่อสักครู่นี้นะฮะ แคร่หน้าบ้านที่นายพงชัยบอกนั่งอยู่กับพ่อ
แล้วได้ยินเสียงของพ่อเนี่ยเข้ามาในหูตลอดคือเป็นเสียงที่พ่อเนี่ย
ด่าเขาจนเขารำคาญ ก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นมาแล้วก็ผลักพ่อลงจาก
วอคเกอร์เนี่ยบิดแล้วพ่อก็แน่นิ่งไปเพราะโดนกดอยู่
ที่คอนะครับจากนั้นก็ลากพ่อเนี่ยขึ้นรถซาเล้ง เข็นไป
หลังบ้านกลางสวนยางพารา

จุดที่เผาเป็นจุดที่เคยเผาขยะอยู่แล้วนะครับ
ก็เลยเอาพวกไม้ฟืนเนี่ยมาเติมใส่กองไฟ

สุดท้ายแม่ก็ไม่ทันแล้วฮะ
ช่วงที่แม่มาเห็นเพราะว่าพ่อเนี่ยเสียชีวิต
ร่างไหม้เกรียมไปแล้ว ตอนที่พามาทำแผนสีหน้านายพงชัยนี่นิ่ง
เฉยนะฮะ ไม่ได้มีท่าทีแบบตกใจกังวลหรือว่าอะไรยังไง อาจ
เพราะอาการป่วยทางจิตเวทด้วย เราได้กล้องวงจรปิด ช่วง
นี่นายพงชัยก่อเหตุนะฮะท่านผู้ชมครับ
นี่ตอนที่ขี่รถซาเล้งออกจากบ้าน เข้าออกบ้านอยู่สองสามรอบ
ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ ที่ลงไปทำข่าวเรื่องนี้นะครับนี่ได้เจอตอนที่คุมตัวไปทำแผนนะฮะ ค่ะอุ้ยได้ได้คุยด้วยเหรอ ก็ลองถามดู
ว่าตอนที่พาพ่อมาเผาเนี่ยเป็นยังไงอะไรยังไง
เขาก็บอกพ่อหมดสติแน่นิ่งไปแล้ว
ตอนนี้เราได้สติยัง
ได้สติรู้เรื่องอย่างตอนนี้
ตกใจงง เหตุการณ์ตอนนั้น
เป็นยังไงบ้าง พูดได้นะเรา
มีอะไรอยู่ในใจไหม อยากขอโทษแม่ไหมเพราะแม่เสียใจมากเลย วันนี้ภาพอีกภาพหนึ่งที่น่าสลดก็คือคุณแม่ของคนก่อเหตุนะฮะ
คุณแม่บุญจันทร์อายุหกสิบปี ภรรยาของผู้ตาย
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เห็นกับตาที่ลูกเผาพ่อนะฮะ
จนสามีนี่ร่างกายไหม้เกรียมเสียชีวิตนี่นี่แม่นะฮะร้องไห้
วันนี้ต้องหิ้วถุงข้าวมาส่งลูกที่โรงพักนะ อืม
ด้วยความเป็นห่วงกลัวลูกจะหิว
แม่บอกเสียใจมากกับการกระทำของลูกที่ฆ่าพ่อแท้
แล้วยังเผาซ้ำแต่ไม่อยากถือโทษโกรธลูกชาย
เพราะลูกชายเนี่ยป่วยทั้งจิต
ที่สำคัญก็คือยังไงลูกก็คือลูก
ที่แม่กลัวที่สุดตอนนี้คือกลัวบาปจะติดตัว

แม่บอกว่าลูกชายเนี่ยมีอาการแปลกไป
หลังจากที่ลูกเนี่ยไปเที่ยวน้ำตกแห่งหนึ่งที่จันทบุรีไปกับแฟน
วันนั้นพอกลับมาถึงบ้านลูกหัวเราะนั่งพูดคนเดียว
แม่บอกมันเหมือนกับเสียลูกชายไปแล้ว นะ
คือไม่ใช่พงชัยคนเดิมของแม่
โกนวันพระลูกจะมีอาการแปลก
จนกระทั่งพ่อเนี่ยแหละที่ลูกทำร้ายจนเสียชีวิตเนี่ยไปจุดทูบบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
บอกผีบอกสาง ขอให้ลูกเนี่ยหายดีเพราะเชื่อว่าลูกเนี่ยอาจจะไปโดนของอะไรมาหรือเปล่า

เมื่อวาน แม่ไม่ได้จุดทูบนะฮะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเป็นเหตุให้ลูกเนี่ยคลั่งแล้วก็ฆ่าพ่อหรือเปล่า
ถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยพาลูกไปหาหมอไหม
แม่บอกคือก็ไม่เคยพาไปหาหมอที่ไหนนะ
แต่ว่าก็ไม่ได้ไปพาไปหาหมอดูหาพระที่ไหนเหมือนกันนะ
รู้แค่ว่าลูกเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ

พี่ชายบอกพูดไม่ออกเหมือนกันกับการกระทำของน้อง
เรารู้ตัวลูกเราไหม
แต่ที่ว่าถ้าวันพระนี่มันจะกำกำปั้นอย่างนี้มา
มาสู้กับกูมันก็หัวล่อก็ลูกเราเนอะ
ถึงยังไงมันก็ทำพ่อมันตายแล้วก็ถึงยังไงมันก็เป็นลูกเรา
ใช่ไหมเราก็เราก็ห่วงอยู่แหละบอกกับแฟนเหรอ
ก็บอกว่าไปสบายเถอะเราก็ ดูลูกไป
เรายังได้คุยกับทางนางอำภัยสมศักดิ์นะฮะ
เป็นเพื่อนบ้านนะครับบอกว่าช่วงเกิดเหตุ
ไม่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือนะฮะ
เห็นแต่ควันไฟเนี่ยพวยพุ่งมาหน้าบ้านไม่ได้เอกใจอะไร

เชื่อว่านายพงชัยอาจโดนผีสิงหรือว่าโดนของไม่ดีนะฮะ

ถ้าเป็นวันปกติจะคุยรู้เรื่องนะดูแลพ่อได้นะฮะที่พิการอะไรพวกนี้อยู่เนี่ยนะฮะ
กรีดยางพาราก็ได้แต่ถ้าวันโกนวันพระเนี่ยจะคลั่งเหมือนผีเข้า
แล้วเมื่อวานแม่ของเขาเนี่ยปกติวันโกนวันพระต้องจุดทูบไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
ก็เลยแม่ไม่ได้จุดทูปด้วยก็เลยเชื่อว่าอาจจะเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นหรือเปล่า
แล้วได้ข่าวมาว่าเขาเคยพาไปรักษานะฮะเมื่อห้าปีก่อนนะ
แต่ไม่ได้ไปอีกเลยนะฮะไปมาตั้งแต่ห้าปีก่อนฮะ ค่ะ
ไม่ได้กินยาอีกเลยก็เลยหลอนนะครับ
เมียเขาก็มาเมียคนตายอะเขาก็กลับมาจากจากบีบจากหนวดอะไรเขานั่นแหละ
ก็กลับมาแล้วก็พักเดียวยินเสียงโวยวายโวยวายมา
ยินเสียงแกร้องวีด
มึงฆ่าพ่อมึงไอ้เพิ่มมึงฆ่าพ่อมึงบ้องฆ่าพ่อมึงบ้อง
เพื่อนบ้านเพื่อนที่ป้าที่ตามมาไหม
ก็ถามว่าแล้วลุงอยู่ไหนลุงอยู่ไหน
แล้วเมียเขาบอกว่าเมียคนตายว่าอยู่ในกองไฟในกองไฟ
ไฟก็ลุกอยู่ทำไมถึงฆ่าพ่อเขาว่า ก็ได้ยินเสียงพ่อบนตลอดเขาว่าอย่างเงี้ย
เออเขาว่าได้ยินเสียงพ่อบนตลอดเลยเขาว่าอย่างนี้
หูแว่ว ได้ยินเสียงแว่วในหูว่างั้น เออ เพราะว่าเขาไม่ได้กินยาใช่ไหม
ล่าสุดกระทรวงยุติธรรมที่ระยองนะครับก็มาพูดคุยกับภรรยา
แล้วก็ลูกชายคนโตของผู้ตายนะฮะ
เพื่อช่วยเหลือเยียวยาเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

ส่วนเรื่องทางคดีตอนนี้ก็ได้ตัวคนก่อเหตุแล้วล่ะนะครับ

แล้วก็ซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ